คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
หนุ่มกัมพูชาคนหนึ่งนะพาลูกน้อยเนี่ย
ไปนั่งกินเหล้าลูกไม่ได้กินนะ
ตัวพ่อกินไปนั่งกินเหล้ากับผู้หญิงคนหนึ่ง
ปรากฏว่ามีผู้ชายอีกคนนึงก็เป็นเพื่อนชาวกัมพูชาด้วยกันแหละ
อยู่นี่คุณเอาอะไรรู้ไหม
ขวดที่ตีเป็นปากฉลามเป็นเศษแก้วเนี่ย

แขนเลือดอาบและเกือบขาดเลยคุณ
ตัวผู้บาดเจ็บบอกงงเหมือนกัน

แล้วดูลูกน้อยดิเพราะว่าหนุ่มผู้บาดเจ็บคนนี้
อุ้มลูกน้อยนะคือมือข้างซ้ายบาดเจ็บใช่ไหม
มือข้างขวาก็ต้องอุ้มลูกน้อยหนีตายมาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ชาวบ้านเห็นเลือดอาบแขนแขนแทบขาดแบบนี้ก็ต้องแจ้งกู้ภัย
กู้ภัยมาถึงก็ต้องประถมพยาบาลนะครับ
ผู้บาดเจ็บเป็นนุ่มชาวกัมพูชาชื่อนายคลื่นฮะ
ถูกเพื่อนร่วมชาติใช้ขวดขวดตีเป็นปากฉลาม
แล้วฟันที่แขนขวาเขาแขนอะไรนะแขนซ้ายใช่ไหม
ขนซ้ายเขาจนเกิดบาดแผลชะกันขนาดใหญ่นะฮะ
มีลูกน้อยอีกหนึ่งคนเดินไปเดินมาอยู่เคียงข้างเขาไม่ห่างนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเลยฮะตีสามเมื่อคืนนี้
บริเวณซอยร่วมมิตรตำบลบางเสร่อำเภอสัตหีบนะครับ
จากการสอบถามนายคลื่นคือเขายังพอมีสตินะ
พูดคุยให้ข้อมูลได้นะฮะเขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุผมมานั่งกินเหล้ากับเพื่อนชาวกัมพูชาเป็นผู้หญิงนะ
อยู่ดีเพื่อนกัมพูชาของผมผู้ชายคนนั้น
มีท่าทีที่เปลี่ยนไปแบบไม่ทราบสาเหตุเหมือนกัน
หยิบขวดเหล้ามาตีเป็นปากฉลาม
แล้วก็ฟันแล้วก็แทงที่แขนขวาของเขา
มือขวาก็อุ้มลูกน้อยแล้วก็มาขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ส่วนมือซ้ายแขนซ้ายเลือดอาบแขนแทบขาดนะครับ
ตำรวจสพสัตหีบจะเร่งตามตัวผู้ก่อเหตุ

สาเหตุที่ไปฟันแขนเพื่อนเพราะอะไรนะครับ